ผมอยู่ท่านี้นะครับก้มลงก็อยู่ท่านี้ ไม่ได้ปรับเลยหน้าหน้ามันติดอยู่ตรงไอ้ที่
พักแขนนะครับ เอ็นตัวพลิกพลิกพลิกมาด้านซ้ายอย่างเงี้ยครับอยู่เงี้ยผมก็มือก็บีบแกขอความช่วยเหลือ อย่างเงี้ยท่านี้นะครับ อย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็โดนอีก น่าจะเป็นกับข้างบนโครงสร้างข้างบนนะ มาอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับก็อยู่เงี้ย ขาตรงนี้ก็พวงมาลัยทับ ขยับไม่ได้หมดเลยครับ ผมไปสัมมนาสหกรณ์การบินไทยมาที่ชะอำครับ พอมาถึง
พอมาเร็วเสร็จปุ๊บผมก็ชะลอแล้วล่ะครับผมชะลอเอ้ย คงพ้นเรียบ
ร้อยล่ะแต่ด้วยความเร็วรถก็หักหักเสร็จปุ๊บ มันก็เสีย
ผมสัญชาตญาณผมปุ๊บผมว่าเฮ้ยมันไหลปุ๊บผมก็พลิกตัวเลย พลิกตัวออกมาด้านซ้ายมือนะครับผมก็พลิกตัวออกมาออกมาทางด้านซ้ายครับผม อืมแล้วก็ผมก็กดแกแล้วก็ตอนแรกผม
ก่อนดิ้นขยับกะว่าจะปลดล็อก จะปลดล็อกฝั่งนี่นะครับเอ็นเอ็นเอ็นเบาะสักหน่อยแต่มัน
โกนบอกช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับเนี่ยครับสามสี่ครั้ง
คนบอกกำลังช่วยนะช่วยนะมากี่คนเขาก็ถามมากี่คนผมมาคนเดียวครับอย่างเงี้ย
ผมพูดได้หมดเลย ผมไม่ได้สลงสลบอะไรเลยครับ อืมไม่ได้สลบเลย
ติดจนนี่ที่พักแขนแล้วอะหลบลงมาครับอย่างเงี้ยผมอย่างเงี้ยผมก็บีบแกบีบแกบีบแกอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยผมอยู่อย่างเงี้ยจะมองด้านนู้นก็
ผมคิดถึงพ่อแม่เมียลูกแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับมันมันมันมันออกมาเองครับ คิดถึงเพื่อนร่วมงานคิดถึงคนที่คุกคีด้วยอะไรด้วยเนี่ยทุกคนนะ แล้วก็น้ำตามันก็ไหลออกมาแค่นั้นครับไม่ได้ เราก็คิดถึง หลวงปู่หลวงพ่อที่อยู่หน้ารถผมครับ
ตอนนั้นน่ะมีแค่ตะกรุดอย่างเดียวครับ
ที่ติดกับตัวผมนะแต่ว่าพระอะอยู่ที่พวงมาลัยพวกผมอะ
หนึ่ง พระหน้าปกประจำวันเกิดผม รุ่นสร้างศาลาแล้วก็ด้านหลังเป็นหนุมาน
ถ้าเป็นประจำก็คือ เหรียญของสมเด็จเตี่ยรห้าครับผม ที่เป็นสร้อยทองนะครับ
แต่ปีวันนั้นผมไม่ได้แขวนไปแฟนบอกเดินทางไกลเดี๋ยวกลัวทองถึงทองหายไง
ผมก็เอาโอเคไม่ไปไม่เป็นไรกับแฟนเขาก็หวังดีนะผมก็ให้ให้เขาใส่แทนไง
เร่งเร่งก็ไม่พ้นครับถ้าถ้าเร่งอะยิ่งยิ่งเต็มเต็มเลย
มีอย่างเดียวคือต้องชะลอไว้ครับต้องชะลอไว้ เพราะเขากินเลย
เลนผมมาแล้วครับ เขามาเร็วไงครับถ้าเกิดเขาไม่หักเขา
ก็ ลงไปเลยใช่ไหม พอเขาหักปุ๊บมันก็ พลิกเลยครับ พลิกไหลเข้ามา
ใส่ถ้า มาสามสิบยังไงมันก็เลี้ยวทันครับ ช่วงทางโค้ง
เขาจะไม่ไม่เบรกได้ยังไงครับเห็นเขาบอกว่าเขาหลับใน
แต่ถามว่าเหล้าเขาก็กินนะเพราะไปเป่าแล้วมันมันเกินแอลกอฮอล์
แต่ด้วยความกินเหล้าด้วยนอนน้อยด้วยครับ
ก็อาจจะมีตรงนี้อาจจะเจอแอร์เย็นๆอย่างนี้ครับมาก็เหยียบเพลินๆ

ด้วยฮะมันก็อาจจะมีตรงนี้อาจจะ เจอแอร์เ

อันเนี้ยมีรถคือแล้วแล้วหนึ่งรถใหญ่เขาไม่ค่อยแคร์ใครอยู่แล้วบอก
ไม่ค่อยสนใจแล้วถนนวัดพลมันก็แคบด้วยครับก็เลยเลนมาแล้วครับ
โค้งนะเพราะถ้าเกิดเขาโค้งธรรมดานะมันก็ ล้อหลังเขาก็ตก
ก็ตกถนนไปเลยใช่ไหมครับแต่ด้วยสัญชาตญาณเขาหักไงหักหน้าปุ๊บก็ตู้คอนเทนเนอร์มันก็ล้มก็ไหลมาเลย อืมจะฝากเขตลาดกระบังเลยนะถนนเส้นนี้วัดมาสามสี่รอบแล้วมันน่าจะขยายเส้นทางให้แล้วครับ
แล้วรถตู้คอนเทนเนอร์เขาวิ่งตั้งแต่ไปรับของนิคมอุตสาหกรรมมา แล้วก็
หลัง หลังหมู่บ้านผมเป็นคล้ายๆ ข้ามทางรถไฟอะ มันจะมีตู้หลัง
เทคโนมหาลัยเทคโนลาดกระบังนะครับ มันจะมีที่เก็บเป็นโกดังตู้คอนเทนเนอร์เลย เขามา
ของนะเขาก็จะวิ่งมาเส้นลัดเนี่ยครับเส้นลัดมาผ่านหน้าวัดคนผ่านหน้าหมู่บ้านผมเนี่ย เนี่ยครับ
จำเลย คือโดยปกติผมก็ระวังอยู่แล้วเพราะรถใหญ่มา คือผมระวังตลอดแล้วเพราะมันจะชอบ
กินเลนอะไรเฉพาะเขาวิ่งมาทางตรงมันก็กินเลนเรามาแล้วครับรถเรา
ต้องออกซ้ายแทบสุดแล้วอะแทบจะตกถนนแล้วโดยปกติ
เพราะรถมันใหญ่ไงถนนมันแคบอะครับ